ไหนก็ไหนเดี๋ยวจะพาไปกินขนมหวานแบบโบราณ

เพราะฉะนั้นตามผมมาเลยครับ
ร้านนี้ กระยาศาสตร์แบบโบราณ ขายมาเนิ่น นานแล้วนะ ครับ ได้รับคน ประชาชนทั่วไปได้ รับ รู้ว่า กระยาสารทอ่าข
ที่นี่คือบ้านเลขที่ สี่สี่หกทับหนึ่งหมู่สอง
ตำบลอ่างทอง อำเภอ เมืองจังหวัด กำแพงเพชร ที่นี่เป็นบ้าน ของคุณพ ดุงพล ทองเพชรนิน เจ้าของ ขนม กระ ยา กิจการได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ขนมจะ เป็น พวกงานฝีมือ ต่างๆ ก็สามารถทำได้ และออกมาผลลัพธ์เป็น
อันนี้ไม่ได้มาบูลี่อะไรยังไงนะ

แล้วก็ จะมีถั่วงา กาแฟ และเขาภาค ภูมิใจ กับชื่อ ร้านนี้เขาด้วย
เพราะ ร้านนี้นี่ แหละครับทำให้เขามี ราย ได้อย่าง มากมาย แล้ว ก็ อ่า นม เนยนะครับ
แล้วก็ เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่ กำแพงเพชร อ่า แล้วก็สิ่งที่
ค่ะ เรียกได้ว่าส่งขายนะทั้งในจังหวัด รวมไปถึงต่างจังหวัด
ผมว่าตอนนี้เผลอไปทั่วประเทศแล้ว

เขาบอกอย่างนี้นะว่ากระยาศาสตร์เนี่ย
โอ้โหเขาทำกันมาหลายรุ่นหลายอายุคนแล้ว
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนั่นน่ะ

โอ้โหบอกเลยเอาดูดูคุณดูการกวนกายศาสตร์เขา

คุณเห็นไปแล้วคุณผู้ชมจะกลืนน้ำลายดังเอือก

ขายดิบขายดีมากลูกค้าหน้าใหม่มาเพียบ

วัตถุดิบฮะยังไงกันบ้างในการทำกระยาศาสตร์ทางร้าน

ไม่ว่าจะเป็นกะทิน้ำตาลมะพร้าวข้าวเม่าคั่วถั่วลิสงงาขาว
เลือกของดีมีคุณภาพทั้งนั้น
แล้วเขาอบควันเทียนให้มีกลิ่นหอมถึงสามรอบ
โอ้โหมันจะไม่หอมได้อย่างไรล่ะ
แล้วผัดควบส่วนผสมทุกอย่างเข้าเนื้ออย่างนิ่มนวล

ไปเลยหิว แพ็คเท่าไหร่ขายถุงเท่าไหร่ยังไงบอกหน่อยได้ไหม

กระยาศาสตร์กล้วยไข่ขายราคากิโลกรัมละ

อยากทานแล้วทำก่อนคุณชิสาคุณดูไปก่อนใจเย็นที่น้องไปต้อง
อันนี้ใครสนใจไปติดต่อได้ที่ขนมกระยาศาสตร์เงินล้าน
แบรนด์บายกระเทยจังหวัดกำแพงเพชร
ขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วอาจจะเบอร์น้อยเดียวขออนุญาตอ่านแล้วกัน
หกศูนย์ห้าสามเจ็ดสี่ห้าสาม เผื่อ คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านมอง ไม่เห็นผมเล่าให้ฟังจ้า อ่านไม่ชัด

กล้วยไข่อะ แล้วก็กล้วยหั่นเหมือนคล้ายๆกล้วยฉาบใส่เข้าไปเลย
สุดยอดมาก ได้ได้อุ๊ยอะไรอะอ๋อยังไม่ได้เติมเงินโทรศัพท์เลย
ใช้ระบบเติมเงินอยู่โกหกซะไม่เนียน
โทรไปทีหลังแล้วกันนะรออยู่นะ